คุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่เรื่องของความเดือดร้อนของประชาชน

ก็ส่งเรื่องนี้มาบอกว่าสื่อช่วยหน่อยนะครับ
ช่วยบอกต่อกันหน่อยใครสามารถที่จะช่วยคุณยายท่านนี้ได้
เพราะคุณยายท่านนี้วัยเจ็ดสิบสองปีที่จังหวัดสมุทรปราการ
คือท่านรับจ้างซักผ้าแต่ด้วยพิษโควิดตอนนี้
ก็ไม่มีลูกค้าเอาผ้ามาให้คุณยายซัก
เหลือเงินติดตัวแค่ห้าบาทเท่านั้นเอง
แทบจะไม่มีเงินใช้ในการซื้อของประทังชีวิตแล้วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับเรื่องมาจากแฟนข่าว
ก็ลงพื้นที่ครับไปบ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม
ตำบลนางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ไปพบกับคุณยายพรนะครับหรือว่านางสาวบัวลาเพ็งพล
คุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีคุณยายก็กำลังนั่งขูดผิวลูกมรุม
เพื่อจะนำไปขายให้กับเพื่อนบ้านนะครับ
ยายพรเล่าให้ฟังว่าอยู่ตัวคนเดียวรับจ้างซักผ้า
ปกติแล้วก็ได้ครั้งละ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทบ้าง
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรได้เงินเท่านี้
ใช้ก็เพียงพอแล้วล่ะเพราะลูกค้าก็ส่งผ้าซักทุกวัน
ก็จะได้เงินซื้อข้าวเลี้ยงยังชีพทุกวันนะครับ
ไม่มีคนจ้างให้คุณยายซักผ้าอีกเลย
ดูจากไม้แขวนไม้แขวนเสื้อจำนวนมากถูกแขวนทิ้งไว้เปล่าๆแบบนี้
มันไม่มีเสื้อผ้าของลูกค้าซักไม่มีเสื้อผ้าของลูกค้าเอามาตากเลยนะฮะ
จนตอนนี้นะครับคุณยายบอกไม่มีเงินแล้ว

ทำยังไงกับชีวิตต่อไปดีหลานเอ้ยนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยถามคุณยายพูดคุยกับคุณยายคุณยาย
คุณยายได้รับเงินเยียวยาจากรัฐจำนวน ห้าพัน บาทหรือเปล่า
คุณยายพรก็บอกว่ายายเองเข้าไม่ถึงเงินเยียวยา

เพราะว่ายายก็ไม่รู้จะทำยังไงไปลงทะเบียนยังไงนะฮะ
แต่ก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ก็ต้องไปยืมเพื่อนบ้านบ้างแหละไปขอข้าววัดกินบ้าง
พอได้เงินเบี้ยคนชะลาแล้วก็เงินคนจน
ก็เอาไปคืนเพื่อนบ้านแต่ทีนี้มันก็ไม่มีติดตัวใช้จ่ายนะครับ
บอกไม่ได้ คุณป้าตั้งแต่โรคระบาดมานี่ก็คือเราไม่มีเงินเลย ไม่มีติดตัวเลยค่ะ เมื่อวานก็มีอยู่ห้าบาททั้งนั้นทั้งตัว โอ้โห เนี่ยมาตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะไม่มีจริงๆสอง
วันสามวันก็ไม่มีผ้าเลยค่ะไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ไม่เคยแย่อย่างนี้จริงแล้วไม่เคยนั่นเลยมีโอ้โหมาเดือนนี้แหละ
ลำบากมากคิดมากค่ะยังว่าไปหาหมอจะไปเอาที่ไหนค่ะ
คิดว่าจะยืมบ้านนี้อยู่แล้วแหละเฉียมใช้มากอะไม่ได้ใช้อะไรหรอก
อยู่คนเดียวแล้วตั้งแต่เขาจะสงสารให้มั่งก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
ไม่กล้าเรียกร้องหรอกค่ะ ยายก็อยู่คนเดียวแบบนี้แหละ
ก็ไม่ใช้อะไรมากมายวันหนึ่งข้าวถุงยี่สิบ

แล้วเมื่อวานเงินห้าบาทก็ซื้อน้ำขวดหนึ่ง
น้ำเปล่ามาเทใส่กระติกไว้กิน แค่นั้นแหละค่ะ
คุณยายก็พูดคุยกับเรานะฮะเราก็ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านของคุณยายพร
เพื่อนบ้านคุณยายก็บอกว่าเมื่อก่อนคุณยายพรก็มีลูกชาย
แกก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากเท่านี้นะครับ
แต่พอลูกชายแกมาเสียชีวิตไปทำให้คุณยายต้องอยู่ตัวคนเดียว
เลี้ยงตัวเองด้วยการรับจ้างซักผ้า
แต่พอเจอพิษโควิดเข้าไปทำให้คนหยุดงานอยู่กับบ้าน
คนก็ไม่ส่งผ้ามาให้คุณยายซักแล้ว
เพราะว่าแต่ละคนเขาก็ไม่มีงานไม่มีเงินเหมือนกันนะฮะ
ชีวิตเหมือนกันไปหมดเลยนะครับ
ไม่มีใครเอาผ้ามาให้คุณยายซักคุณยายก็ขาดรายได้ทันทีนะครับ
แต่ว่าคุณยายไม่ได้งอมืองอเท้าให้คนมาคอยช่วยเหลือนะ
แม้ว่าคุณยายจะหูตาฝ้าฟางเพราะว่าเป็นโรคต้อกระจก
ทำให้ตาพร่ามัวมองเห็นอะไรไม่ชัด
แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวสำหรับผู้สูงอายุด้วย

แต่ว่าคุณยายก็ออกไปเก็บขยะหาผักต่าง
พยายามที่จะเอาผักมาขายนะครับ
คุณยายเดือดร้อนมากแต่ว่าเลือกที่จะบอกว่าไม่เรียกร้องอะไรจากใคร
ถ้าไม่มีจริงถึงจะมาหยิบยืมเงินจากเพื่อนบ้าน

ส่วนใหญ่ยืมเงินไปไหนรู้ไหมไปหาหมอ
ไม่เอาไปใช้จ่ายอะไรเลยไปหาหมอ
แต่พอคุณยายซักผ้าให้กับลูกค้าพอได้เงินจากลูกค้ามา
ก็นำเงินมาคืนเพื่อนบ้านทุกครั้งนะครับ
คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะช่วยเหลือคุณยาย
ก็ลองติดต่อไปตามที่อยู่พิกัด ซอยตรงข้ามวัดหนามแดง

เข้ามาในซอยประมาณสักห้าสิบเมตร

บ้านหลังสีม่วงตรงนี้บ้านเล็กที่ ยี่สิบสองทับหนึ่งหมู่สาม
หน้าต่างสีเขียวเห็นเด่นชัดนะครับก่อนจะถึงสนามเด็กเล่น
ถ้าคุณผู้ชมได้ผ่านไปผ่านมาอยากจะไปช่วยคุณยาย
ก็เข้าไปช่วยเหลือได้เลยนะครับ
นาทีนี้ช่วยกันได้ก็ช่วยกันเล็กน้อยนะคะ
มีกรณีหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือ
แต่เขาเลือกใช้วิธีการขโมย
เขาบอกว่าถ้าเขาขโมยของแล้วจับได้เขาจะติดคุก

คุณผู้ชมความลำบากมันทำให้ใครคนนึงเนี่ย
คิดไปได้ถึงขนาดนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ
โพสต์ภาพขณะที่คนกำลังช่วยกันจับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็พิมพ์ข้อความว่ามีคนขโมยโจ๊กกับโค้กครับ
แล้วก็ยังขโมยข้าวสารถุงเล็กด้วย
ครับแล้วก็ตอนจับได้นะคนที่ ผันตัวมาเป็นขโมยเนี่ย
เขาบอกเขาอยากโดนจับ อย่างน้อยไปอยู่ในคุก อืม
เขามีข้าวแดงกิน ใช่นะมันก็คงเป็นความรู้สึกที่จนตรอกแล้วจริงอะนะคะ
นอกจากนั้นข้อความก็คือบอกว่าผมตกงานไม่มีเงิน
ไม่มีที่ไหนรับเงินไม่มีที่กินข้าวจับผมเถอะ
แล้วก็ข้อความต่อเนื่องก็คือพนักงานเนี่ย
บอกว่าทำไมไม่มาขอดีมาขโมยทำไม
คำตอบว่าวันนี้ขอวันหน้าก็ขอ
ผมเข้าคุกน่าจะมีข้าวกินทุกวันแล้วเขาก็ร้องไห้
เนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่เขาแชร์กัน
แล้วจากนั้นก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาก็มาเล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมด้วยบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ขโมยของจริงเพราะว่าตกงาน
แต่จริงแล้วก็ไม่ได้อยากถูกจับหรอกเพราะก็มีภาระอยู่
คือมีลูกสองคนส่วนตัวมีเงินติดตัวมาด้วยหกสิบบาท
โดยเจ้าของข้อความนี้นะคะเขาบอกว่าเขาได้เป็นคนช่วยจ่ายเงินค่าของ
ที่ผู้ชายคนนี้ขโมยมาแล้วรวมประมาณสี่ร้อยสี่บาทเนี่ยนะคะ
จ่ายให้กับทางร้านสะดวกซื้อแล้วก็เจรจายอมความกันได้
ทีนี้ทีมข่าวของเราเห็นเรื่องราวแล้วก็ลงไปพูดคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
ได้ไปพบกับผู้ชายคนที่ก่อเหตุขโมยของนะคะ
ชายคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีมีลูกสองคน
เขายอมรับนะว่าเขาตัดสินใจทำแบบนี้เพราะไม่มีกินแล้ว
แล้วก็หมดหนทางเลือกจริงชีวิตทุกวันนี้ลำบากมาก
เคยทำงานรับจ้างขายของรับจ้างนู่นนี่นั่น
แต่ตอนนี้ทุกอย่างหยุดหมดก็เลยทำให้ต้องตกงานไม่มีรายได้
ฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันค่ะ ทำไมผมต้องมาถึงจุดนี้ด้วยอะไรประมาณนี้ ตำรวจเขาว่ายังไงบ้างครับ
ตำรวจเขาก็ เขาเข้าใจครับว่า เศรษฐกิจทุกวันมันมันลำบากจริงๆคนนั่นเขาก็แบบอะไรที่มันยอมความได้ก็ อยากให้ยอมความเพราะว่ามันไม่ใช่
เป็นเรื่องที่เราไปป้นจี้ฆ่าใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากให้โลกนี้มันหายไปสักทีครับ
เพราะอยากให้กลับมาเป็นแบบปกติเหมือนเดิมอะไรอย่าง
มันก็ให้มันเป็นเหมือนเดิมครับใช้ชีวิตตามปกติ
ไม่ต้องมาแบบ รู้ว่าทุกคนมันติดติดขัดขัดนะครับ
แต่ไม่อยากให้ใครมา เดินทางผิดเหมือนผมอย่างเงี้ยถ้าเกิดเมื่อวานถ้าผม
ผมไม่ได้มีคนมาช่วยเหลือป่านนี้ผมก็คงจะไม่ได้ยืนอยู่อย่างนี้ครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้นะคะก็พยายามช่วยหาทางออกก็เลยติดต่อไปที่นายดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็สอบถามว่ากรณีแบบนี้เนี่ยจะขอความช่วยเหลือด้าน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมกับรองปลัดกระทรวงแรงงานและผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานก็เดินทางมาที่ย่านรามอินทราด้วยตัวเองนำตำแหน่งงานที่ว่างอยู่มาให้เลือกมาให้ดูเลยนะคะตรวจสอบดูแล้วก็พบว่ามีตำแหน่งงานที่ผู้ชายคนนี้สามารถทำได้อยู่ด้วยค่ะ เข้าเกณฑ์ค่ะคือน้องโอเนี่ยเขาจบด้านช่าง

โอด้วยนะคะน้องโอก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะคะมีสี

ใจนะคะเราก็จะประสานเป็นตัวกลางประสานให้ระหว่างน้องโอกับนายจ้าง

น้องก็บอกว่าจบด้านช่างและจบปวชก็ตรงพอดีตรงประเด็นพอดีอะค่ะ
ก็คิดว่าโอกาสที่น้องจะได้งานทำก็น่าจะสูงอยู่นะคะ
ก็ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะคะว่า
ถ้าเกิดใครที่ยังว่างงานอยู่นะคะ

ที่เราเดือดร้อนผลกระทบตรงนี้อย่านิ่งนอนใจนะคะ
ขอให้เรามาหาเราได้ค่ะกรมการจัดหางาน
ใจเย็นกันนะคะทุกปัญหามีทางออกเสมอ
ซึ่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็ยังได้นำข่าวสารของใช้จำเป็นมามอบให้กับผู้ชายคนนี้ด้วย
แล้วก็ขอเป่าประกาศฝากบอกไปยังผู้ชมทุกท่านนะคะ
ท่านใดที่เดือดร้อนตกงานว่างงาน
ถ้าอยากได้งานเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจ

ซึ่งทางกระทรวงทางกรมเนี่ยเขาจัดทำเพจนี้ขึ้นมานะคะ
เพื่อที่จะให้หน่วยงานองค์กรต่างมาบอกว่า
มีตำแหน่งงานอะไรว่างอยู่นะคะ
ใครอยากจะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยก็ไปได้
รวมถึงจะเข้าไปขอความช่วยเหลือได้ที่กรมการจัดหางานนะคะ

หรือจะเข้าไปดูผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะคะ
คือหลายวิธีแหละที่คนจะเลือกใช้ไปขอบ้างไปขโมยบ้าง ครับ
ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้เนี่ย
คนเขาเห็นภาพเห็นคลิปเขาก็วิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าอะไรกลายเป็นว่ากลัวจะอดตายมากกว่ากลัวโควิดหรือเปล่า
คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนี้ไหมนี่คือที่เชียงใหม่ค่ะ
คือคนแบบกรูแห่วิ่งกันไปแบบนี้
เพื่อที่จะไปเอาของแจกก็คือข้าวกล่องกับของบริจาค
แต่ดูสิคะไหนคือระยะห่างทางสังคมสองเมตร
คือช่วงนี้มีคนที่บอกว่าเราอยากจะช่วยเหลือคนอื่น
ก็ไปตั้งโต๊ะในการที่จะมอบของมอบเข้ากล่อง

แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายพื้นที่แล้วนะ
ใช่เอาจริงนะดิฉันว่าเรื่องของการจัดระบบจัดระเบียบ
อันนี้มันสำคัญไม่น้อยไปกว่าการแจกของเลยแหละ

คืออาจจะต้องมีการเว้นระยะห่างหรือยังไงไหม

ซึ่งนี่คือบรรยากาศที่ลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพที่เชียงใหม่
เช้านี้ที่ท่าแพรเขาแจกข้าวประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
สลดใจเพราะว่าจิตอาสาเนี่ยเขาให้คนที่ได้รับผลกระทบ
มารับข้าวกล่องมารับของบริจาค
เขาก็ยืนเบียดเสียดกันไม่ได้เว้นระยะห่างสองเมตร
แล้วของเหล่านี้กลุ่มจิตอาสาเขาเอามาแจก
ให้กับประชาชนที่บางคนอาจจะขาดรายได้บางคนอาจจะตกงาน
แล้วคลิปนี้คนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะ
บางคนนะมาคอมเมนต์บอกว่าโหดูสิตอนนี้กลายเป็นคนกลัวอดตายมากกว่ากลัวโควิดแล้ว
แล้วบางคนก็เป็นห่วงไงคะว่ายิ่งเข้าไปแออัดไปชุนละมุนกันแบบนี้
จะยิ่งติดโควิดหรือเปล่า อันนี้จุดหนึ่งนะที่ลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพ
พาไปดูอีกจุดที่ประตูแสนปรุงหรือว่าสวนปรุง วันนี้เขาก็มีการแจกของบริจาคเหมือนกันนะคะ ครับ
แต่ที่นี่เนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมคนก็มาเยอะเหมือนกันแต่จะไม่อยู่ติดกัน
เห็นเจ้าหน้าที่เดินอยู่ไหมคะเจ้าหน้าที่พยายามที่จะบอกกับคนที่มา
บอกว่าอย่ามาอยู่ติดกันนะครับเว้นระยะหน่อยเรียงคิวได้รับของทุกคน
ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเขาแจกมาหลายวันแล้วดูสิเจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลแบบใกล้ชิดเลยนะคะ
ซึ่งส่วนที่จุดท่าแพรเนี่ยเขาเพิ่งจะมีการแจกของวันนี้วันแรกไง
มันก็เลยมีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไข
จะจัดระบบระเบียบให้ดีกว่านี้เหมือนที่จุดสวนปรุงตรงนี้ค่ะ
คนจะได้ไม่ไปแออัดกันนะคะครับตอนนี้เขาบอกว่าต้องมีมาตรการนะ
ใครจะแจกของอะไรต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก่อนนะฮะ